ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเขาบอกว่า
สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือว่าแมวเนี่ย
บางทีเราก็เลี้ยงเอาไว้ดูเล่นน่ารักใช่ไหม
ก็ต้องปล่อยให้น้องออกไปวิ่งเล่นอะไรบ้าง

ก็ต้องระวังเหมือนกันนะเราก็ต้องระวังรถชงรถชนแล้วใช่ไหม
ก็ต้องระวังตัวเราเองด้วยเหมือนกันนะเนี่ย

หมาตัวนี้คงจะเรียนแม่ไม้มวยไทยมา

เพราะว่าเขาใส่หมวกกันน็อก
เป็นจังหวะของเขาพอดีเขาไม่รู้

ขาเลย ความส
โอ้โหแต่เจ็บนะก้นจำเบ้าอะ
นิดนึงนิดนึงแต่เวลาเล่นกับสุนัขบางทีมันมันก็คึกของมัน

แต่อย่าไปคือเห็นตัวอย่างนี้อาจจะดูไม่ใหญ่มากนะ ใหญ่
ใหญ่เหรอ ใหญ่คุณดูเข้าใกล้ๆคนดิเราดูไกล สองตัว เออเออ แต่
แต่จะบอกแบบนี้ว่าอย่าประมาทเพราะไอ้ตัวเล็กบางทีแรงมันก็เยอะ
แมงมันเยอะเนี่ยคุณสูงถึงเข่าเห็นไหมดูตัวใหญ่อยู่
เอาให้ดูขำกันนะ ระ มัดระวังกันด้วยเล่นกับสุนัขอืม แต่ก็
จริงดิฉันเชื่อว่าหลายคนมีจริงไม่ใช่แค่สุนัขตัวใหญ่นะ
ตัวเล็กเนี่ยทำให้เราล้มมาแล้วเพราะมันพันแข้งพันขา